ผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะฮะ
มีคิวรับส่ง นักท่องเที่ยวที่ป่าตองเป็นคิวรถแท็กซี่นะครับ
เขาก็แบ่งเป็นสองคิวคิวบนคิวล่างเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
แต่ว่าเขามีปัญหากันเรื่องของการวิ่งรถในคิวนี่แหละนะครับ
ไล่ยิงกันขับรถไล่ชนกันนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เดี๋ยวท่านคอยดูนะฮะ นี่เป็นตอนไล่ยิงกันนะครับ
แต่ว่าโชคดีที่คนที่ใช้ปืนจะยิงเขาเนี่ยกระสุนมันด้านครับ
เขาก็เลยวิ่งหนีไป แต่ยังถูกขับรถไล่ชน จนถูกชนกระเด็นไปกว่าห้าเมตรนะครับ
ซึ่งเขามีคิวรถแท็กซี่ เดี๋ยวดูนะครับ
จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอาจจะวิ่งหนีออกมานะครับ
หลังจากถูกยิงแล้วกระสุนด้านนะครับปืนยิงไม่ออกนะฮะ
แล้วเขาก็จะวิ่งหนีมานะครับนี่ฮะ แล้วก็ถูกรถไล่ชน
เขาก็ล้มฟุบอยู่ตรงนั้นส่วนรถก็ขับออกไปเลย
ก่อนที่จะมีคนเห็นแล้วก็เข้าไปช่วยกันนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
แค่คิวแท็กซี่แล้วแย่งกันเรื่องรับส่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ถึงขั้นไล่ยิงกันแต่ว่ากระสุนไม่ออกแล้วขับรถตามไล่ชนต่อ
ถ้าเห็นภาพนี้เฉยเนี่ยคิดว่าดูหนังไทยใช่ไหม
หนังไทยแบบยุคแบบ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ขับรถแบบไล่ชนเห็นไหม
มีคนขี่จักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมากลางวันแสกเนี่ยฮะ แล้วผู้ชายที่ถูกไล่ยิงมาเนี่ย
เขาก็วิ่งหนีออกมาเพราะเขารู้ว่าโอ้โหถ้าอยู่ตายแน่
วิ่งหนีออกมายังถูกรถขับไล่ชนมาอีก
นี่ฮะนี่มาแล้วมาแล้วชนตู้มเข้าไปแล้วก็ไปเลยฮะคันนี้นะครับ
วันนี้เจอหมดแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

เขาจะเป็นคิวหน้าบาร์แห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเขาแบ่งเป็นคิวด้านบนกับคิวด้านล่างครับท่านผู้ชมครับ
คิวหน้าบาร์เนี่ยฝ่ายที่ถูกชนเขาเป็นคิวด้านล่าง
ส่วนอีกคิวนึงคิวด้านบนเขาจะอยู่ที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
บนเชิงเขา นักท่องเที่ยวก็จะมีทั้งที่บาร์กับที่โรงแรมใช่ไหม
เขาเลยแบ่งเป็นคิวด้านบนกับด้านล่าง
เหตุการณ์ตามภาพจากกล้องวงจรปิดสิบห้านาฬิกาวันที่ห้ามกราคมนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวทรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้หน่อยนะครับ ไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ชื่อว่านายประจบจันแก้วหรือนายนวลเขาบอกว่าก่อนหน้านี้คิวรถแท็กซี่
ที่เป็นคิวด้านบนเนี่ยนะคิวหน้าบาร์เนี่ยคิวด้านบนเนี่ย คิวหน้าโรงแรมคิวด้านบน
ฝ่ายที่ไล่ชนเขาเนี่ยนะ เคยตกลงกับคิวด้านล่างที่เป็นคิวหน้าบาร์ว่า
เอาอย่างนี้ คิวของเราเนี่ยด้านบนกับด้านล่างมีแค่คิวละสามคันพอ
คิวละสามคันพอนักท่องเที่ยวมาจะออกจากโรงแรมด้านบนหรือว่าบาร์ด้านล่าง
พอไม่พอยังไงก็วนเรียกรถทั้งสองคิวเนี่ยมันจะมีแค่หกคัน
คิวด้านล่างเขาก็ไม่พอใจ
ก็ไปคุยกันแล้วนะครับคุยกันมาแล้วว่าเออหยุดวิ่งซะเอาวิ่งมาเกินคันนึงเนี่ย
แบบนี้มันโอ้โหถือว่าไม่แฟร์นะครับ แต่ว่าการคุยกันครั้งล่าสุดนะฮะ
เพราะว่าด้านบนเนี่ยเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมยังไงเขาจะเพิ่มคันหนึ่งอันนี้ด้านล่างเขาอ้างนะ
มาคุยกันครั้งล่าสุดตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
ครั้งนี้นายจรัสปลอดมณีหรือว่านายแดน ที่เป็นพ่อกับนายนัชพลปลอดมณี
หรือในต่องที่เป็นลูกสองพ่อลูกที่อยู่คิวด้านบนเขาเดินมาหาถึงด้านล่าง
เราทำภาพไว้แล้วว่าใครเป็นใครแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ในแดนเนี่ยฝ่ายพ่อ
แล้วในแดนฝ่ายพ่อสั่งให้ในต่องฝ่ายลูกใช้ปืนที่ยิงมาเนี่ยยิงใส่ไปเลย
แต่กระสุนมันด้านฮะปืนยิงไม่ออกครับ
ต่องก็เลยยื่นปืนให้พ่อ เพื่อให้พ่อเนี่ยยิงบ้าง
พ่อก็ยิงไม่ออก เออ กลุ่มคิวด้านล่างก็เลยช่วยกันจับ อืม ค่ะ
ต่องลูกชายเอาไว้แล้วก็มีเหตุชุลมุนกันเกิดขึ้น
ตามภาพในกล้องวงจรปิดขณะที่ในเชียนเนี่ยเห็นว่าถูกยิงนะฮะ
อยู่ไม่ได้แล้วก็เลยวิ่งหนีแต่ในแดนที่ไม่ได้ถูกจับเอาไว้เนี่ย
ไปขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีดำแล้วขับไล่ชนในเชียน
จนร่างเนี่ยกระเด็นแล้วก็ฟุบลงไปอย่างที่ท่านเห็นในภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
ได้รับบาดเจ็บแล้วในเชียนก็หนีไปนะครับ
ในแดนในแดนฮะก็หนีไปฝ่ายเป็นพ่อเนี่ยส่วนในต่องเองเนี่ย
ยังไปขับรถมาอีกนะตอนที่จะขับรถหนีตามพ่อไปเนี่ย

ไม่ได้คิดอะไรกันเลยกับแกเพราะว่าคุณรู้จักกันนะครับ
คุณรู้จักกันแต่ว่าเราไม่นึกว่าแกจะคิดจะกล้าจะเกรงกันครับ
จนมาเกิดเหตุก็ตกใจครับก็ตกใจเหมือนกันครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำร้ายอะไรคือลูกแกหนีจนเพื่อนผมแล้วแกหนี
ผมยังไอ้พวกนี้มัดลูกแกไว้ว่าไม่ต้องทำอะไรลูกแก เพราะว่ากลับจับไว้เฉยๆครับ
ถ้าคิดจะกล้าแกก็ลูกคงแกลูกของแกคงน่าจะไม่รอดนะครับ
เพราะว่าแกหนีไปแล้วชนเพื่อนผมหนีไปแล้วแต่ว่าแกทิ้งลูกแกไว้อยู่ด้านหลังนะครับ
ไม่ครับไม่ได้คิดเอาคืนเพราะว่าคนคือรู้จักกันกับลูกแกผม
ที่เท้าด้านซ้าย แล้วยังมีอาการจุกแน่นหน้าอกจากการถูกรถชนอยู่ อืม
เชียนบอกว่าไอ้เรื่องแบ่งคิวรถเนี่ยตกลงกันไปตั้งแต่สามเดือนที่แล้วแล้ว
ว่าด้านล่างกับด้านบนมีฝั่งละสามคัน นี่เห็นไหม โอ้โหดูแผลในเชียน
คือในเชียนอึดนะโอ้โหยิงก็ยิงไม่ออกใช่ถูกรถชนยังเออเจ็บเจ็บแบบรอดอะเออ
นะปฏิหารจริงเขาบอกเขามีของดีเดี๋ยวรอฟัง นี่ ค่ะ
ในเชียนเนี่ยบอกว่าสามเดือนที่แล้วก็ตกลงกันไปแล้วนะแต่คิวด้านบนเนี่ย
กติกาที่ตกลงกันไว้ไปเอารถมาวิ่งเกินเป็นสี่คัน

ทีนี้คิวด้านล่างเขาก็ถือว่าเขาก็เสียเปรียบสิ

โอ้โหใครมาคุณก็พอกว่าไงที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับ
วันเกิดเหตุเขาคิดว่า
สองพ่อลูกที่อยู่คิวด้านบนที่เดินมาเนี่ย
ก็คงจะมาคุยกันนี่แหละเดี๋ยวก็ตกลงกัน
แต่ว่าที่ไหนได้พกปืนมาด้วย
มาถึงมากระชากคอเสื้อเขาเลยแล้วฝ่ายพ่อสั่งให้ลูกชายยิง
เขาได้ยินเลยว่าพ่อเนี่ยบอกลูกว่ายิงเลยยิงเลย

พอลูกยิงไม่ออกก็ส่งปืนให้พ่อ
พ่อก็ยิงไม่ออกตอนนั้นเขาคิดได้เขาบอกว่าต้องหนีเท่านั้นนะ
เขาไม่อยากจะต่อสู้อยากปะทะอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ก็วิ่งหนียังถูกขับรถตามมาชนอีก

เป็นการพยายามฆ่ายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จะเอาเรื่องทางคดีความนะแต่จะไม่เอาคืน
เพราะถ้าเขาเป็นอะไรไปครอบครัวเขาจะอยู่ยังไง
ส่วนนี้ครับที่คุณเขียนมาสอนบอก

คิดดีทำดีก็เลยทำให้พระคุ้มครอง
เปรียบคนอื่นอะไรก็นักหนาแล้วก็ผลักอกผมยิงยิงยิง
เลยอย่างนี้ เนี่ยวิธีเคลียร์ ปัญหาคือมันมันเกิดจากความโลภของคน
ถ้าพูดกันจริงจริงวิ่งกันสามกัน พ่อลูกแม่วิ่งมัวไซค์ก็อยู่สบายแล้ว
ต่างคนต่างมาหากินไอ้เรานี่หาหาเศษแขกที่เหลือจากเขา
ก็วิ่งเที่ยวสี่ร้อยเราวิ่งเที่ยวสองร้อยห้าสิบ
ทุกอย่างคือเราเสียเปรียบสามต่อหนึ่งหมด แล้วคุณจะเอาอะไรนักหนา
รู้ว่าคุณสะใจที่ทำผมได้แต่ความรู้สึกลุก
คุณก็ซ้อมใจเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้ถ้าถามผมว่าแค้นไหม
ผมก็ไม่ได้แค้นว่าแค้นอะไร เพราะผมไม่ไม่เคยมีความคิดโกรธร้าย
ค้นเครื่องอะไรเขามาตั้งแต่ต้นแล้ว ส่วนเรื่องทางคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอักกณิตด่านพิทักษาตภูมิกับการสพป่าตอง
เจ้าของพื้นที่บอกว่านายแดนกับในตองสองพ่อลูกมามอบตัวแล้วนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหาก็คือร่วมกันพยายามฆ่า
และเรื่องของการพกพาอาวุธปืนโอ้โหข้อหานักอืม
แต่ได้ประกันตัวไปนะครับด้วยหลักทรัพย์หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เพราะถือว่ามามอบตัวนะครับอ่าคุณสุชาดาก็เลยอ้าว
ลองไปหา ในแดนกับในต่องสองพ่อลูกหน่อยเห็นบอกว่า
ที่พักก็อยู่ไม่แถวอยู่แถวแถวคิวแท็กซี่ด้านล่างอะ
ไกลกันมากนะครับไปถึงบ้านปิดบ้านเงียบเลยฮะ
ไม่เจอนะฮะถามชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่มีใครให้ข้อมูล
ส่วนคิวด้านบนที่ปกติมีสามคันแล้วเกินมาสี่คันเนี่ย
วันนี้ปิดฮะไม่มีรถมาวิ่งที่คิวเลย
ส่วนคนนี้นะครับเขาเป็นหนึ่งในคนขับรถรับจ้างคิวด้านล่าง
ชื่อนายวรวุฒิ บอกว่า ตอนนี้ก็กังวลนั่นแหละ
หลังจากรู้ข่าวว่าสองพ่อลูกได้รับการประกันตัวมาแล้ว ค่ะ
เพราะไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีเรื่องกันอีกเนี่ยพวกเขาจะโชคดีเป็นครั้งที่สองหรือไม่
แบบที่ว่าปืนยิงแล้วยิงไม่ออกเนี่ย
ก็กลัวกลัวเหมือนกันครับผมก็กลัวตอนนี้คือความรู้สึกผมก็กลัวเพราะว่า
เขาออกมาแบบนี้แล้วความปลอดภัยของผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไง
เพราะอีกอย่างผมก็ต้องทำงานอยู่ตรงนี้ ครั้งที่สองผมไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
ถ้าเกิดเขาฆ่าที่จะเข้ามาทำตรงนี้อีก หรืออาจจะข้างนอกหรืออาจจะตรงไหนก็แล้วแต่
นี่คือนอกจากพี่เขาจะกลัวกันแล้วเนี่ยคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเป็นผู้โดยสารฟังก็กลัวฮะ

โอ้โหได้ประกันตัวมาแล้วจะไปวิ่งรถอีกหรือเปล่าอะจะยังไงต่ออะ
แล้วไปใช้บริการเขาแล้วจะน่ากลัวไหมอะ
ก็คงเป็นบางคนอะใช่ไหมส่วนใหญ่ก็ทำมาหากินปกติคงเป็นบางคนที่เป็นแบบนี้ นะคะ